เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่มอบรางวัลตลอดกินตลอดเที่ยวใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินให้อิ่มน้ำสำราญกับการแข่งขัน

เปิบอะไร เปิบขนมจีน ว้าว

ต้องใช้มือเท่านั้นครับช้อนไม่ทันแน่
นี่คือบรรยากาศเทศกาลวันขนมจีนประโดก
ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสวนสุขภาพชุมชนบ้านประโดกตำบลหมื่นวัย
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
งานนี้เขามีการจำหน่ายขนมจีนน้ำยาชนิดต่างนี่มาเพียบครับ
ที่ชาวตำบลหมื่นวัยพร้อมใจกันนำมาจำหน่ายกว่าห้าสิบร้าน
แต่ไฮไลท์ในงานนี้ก็คือการจัดการแข่งขันเปิบขนมจีนครับ
โอ้โหนี่ผู้เข้าแข่งขันมาเพียบนี่เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยนะ

พอเริ่มเท่านั้นแหละกินกิน
ใช้มือสาวสาวขนมจีนประโดกนี่เขาดังมากนะขึ้น
ยอดต้องใช้มือใครใช้ช้อนก็ใช้กันไป
แต่บางคนเขาถนัดที่จะใช้มือมากกว่าเขาว่ากันแบบนั้น

กติกาคือต้องกินขนมจีนน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
น้ำยาปลากะทิครึ่งกิโลกรัม
ให้หมดเร็วที่สุดครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูกันหน่อยว่าใครกันหนอจะเป็นผู้ชนะในงานนี้

สองหนึ่ง นี่นี่ดู

คุณอันนี้คือใส่น้ำยาแล้วใช่ไหมคะ
ใส่แล้วแล้วนี่จกเสร็จปั๊บ

ปากสิทำความสะอาดให้เรียบร้อย
นี่แหละคือโฉมหน้าของผู้ชนะคือนางสาวทัศนี

เรียกได้ว่าล้มแชมป์เก่า
เอาชนะไปด้วยการกินขนมจีนหนึ่งกิโลกรัม

หมดภายในสองนาทีสามสิบวิ
นาที หญิงสาวสวยผู้นี้
แล้วนี่คือก่อนที่จะขึ้นไปรับรางวัลต้องทำยังไง
หน่อยเช็ดเอาเส้นขนมจีนที่อยู่ตรงจมูกออก
เธอบอกว่าถ้าไม่สวยเธอจะไม่ขึ้นรับรางวัล

ความภาคภูมิใจ โอ้โหตัวแค่นี้นะชนะผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่เป็นผู้ชายด้วย ต้องสวยก่อนนะจ๊ะ

ก็รับเงินรางวัลไปด้วยนะ หนึ่งพัน บาท
จากนี้บรรยากาศภายในงานก็สนุกสนานแล้วครับ
นี่เรามีนำมาฝากเพราะว่าเขาเป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตชาวบ้าน
และส่งเสริมอาชีพการขายขนมจีน
ของชุมชนหมู่บ้านประโดกที่มีการสืบทอดกันมานานกว่าสองร้อยปี
คุณผู้ชมนี่ขนมจีนที่นี่เขาดังนะถ้าได้ลองทานแล้วคุณจะรู้สึกว่าขนมจีนที่นี่
สูตรของเขาโดยเฉพาะแล้วก็นี่
คุณจะอดใจไม่ไหวเผลอต้องกินแบบนี้
เผลอคุณจะชนะน้องคนนี้ด้วยนะคะ เพราะอร่อยมาก
อร่อยมากคือต้องสาวสาวเนี่ยมือใครยาวก็สาวได้สาวเอา
เห็นไหมน้องเขาไม่แก่เลยสาวอย่างเดียวเลย
สาวแบบนี้นะอิ่มท้องด้วยนะ
ไม่น่าล่ะเนี่ยฝึกกินเอามือกินสาว
ดิฉันกลัวแก่ไงกลัวแก่ใช่สาวอย่างเดียว
จะได้สาว ดิฉันต้องฝึก ถูกต้อง สาว

หยิบหยิบหยิบเฮ้ย อย่าไปถึงขนาดนั้น